ไปดูอีกหนึ่งคดีครับคุณผู้ชมเป็นคดีที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ ห้า ธันวาคมนะครับ
เนื่องจากว่ามีผู้หญิงต่างชาติคนหนึ่งเนี่ยเธอก็ไปเที่ยวไปดื่ม
ในพื้นที่บริเวณย่านถนนเข้าสารหลังจากนั้นเองก็มีอาการมึนเมา
จะกลับบ้านแต่ว่าด้วยสภาพความมึนเมาที่เกิดขึ้นนี่เอง
ก็อาจจะบอกทางไม่ถูกไปไหนต่อไม่ได้นะครับ
เธอบอกว่าเธอรู้ตัวอีกทีเธอถูกพาไปแล้วเหมือนถูกข่มขืน
ถูกทิ้งไว้ในที่รกร้างแห่งหนึ่ง
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจไปบอกตำรวจว่า

แต่เธอให้ข้อมูลได้ไม่ชัดนักเพราะเธอบอกว่าจำไม่ได้เลย
มึนเมามากจนกระทั่งไปดูกล้องวงจรปิด
ไปเก็บหลักฐานต่างๆบริเวณโดยรอบพื้นที่ที่เธอนั้นบอกว่า
ขณะนั้นความจำยังพอมีแบบลางๆอยู่เนี่ย
ก็คือบริเวณริมถนนราชดำเนิน
ก็บังเอิญว่าน่าจะไปเกี่ยวข้องกับ
คนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างคนหนึ่ง
เพราะปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดครับแบบนี้ครับ
วันนี้ตำรวจสืบสวนนครบานก็ได้ควบคุมตัว
นายเอกบุรุษฤทธิรักขพันธ์
ผู้ต้องหาที่ข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวชาวออสเตรเลีย
ภายในอาคารร้างซอยบรมราชชนนี สี่สิบสาม นะครับ

มาสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
หลังจากติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักในจังหวัดสกลนคร
จากกรุงเทพนะครับในเวลาประมาณสัก หกเจ็ด วันเนี่ย
ไปไกลถึงสกลนครนะครับ
เบื้องต้นครับผู้ต้องหายังคงให้การภาคเศษ
บอกเพียงว่ายอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์กับผู้เสียหายจริง
แต่ไม่ได้เป็นการข่มขืนเป็นการสมยอมทั้งสองฝ่าย
พร้อมบอกด้วยนะครับว่าวันที่เกิดเหตุนั้น
ตัวเองขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นอาสามูลนิธิ
ตอนนั้นเองก็มีอาการมืนเมา
เห็นผู้เสียหายกำลังมีปากเสียงกับเจ้าของรถกระบะคันหนึ่ง

แต่ผู้เสียหายที่อยู่ในอาการมืนเมาเช่นกัน
นะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
ขึ้นมาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ต้องหาคนนี้

นี่คือสิ่งที่ผู้ต้องหาให้การนะครับ ค่ะ

ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างของตัวเองเนี่ย

ระหว่างนั้นผู้เสียหายคือสาวชาวต่างชาติ

ทำให้ตัวเขาเองเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็พาผู้เสียหายไปยังที่เกิดเหตุ

นี่คือคำบอกเล่าของผู้ต้องหาคือชายคนนี้นะครับ
จากนั้นก็พยายามที่จะให้สาวชาวต่างชาตินั้นขึ้นรถ
ปล่อยให้อยู่ในที่เกิดเหตุเพียงลำพัง
พอรู้ว่าตัวเองถูกออกหมายจับก็ตกใจ
เลยหนีไปตั้งหลักที่บ้านเพื่อน
หนีไปไกลถึงสกลนครครับ

จากคำให้การแม้จะอ้างว่าสาวชาวต่างชาติ

แต่ตำรวจเองยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ
ต้องตรวจสอบทั้งพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้ง
หลังจากนี้จะนำตัวผู้ต้องหาชายคนนี้นะครับ
ไปชี้จุดเกิดเหตุและควบคุมตัวไปฝากขัง
ที่ศาลจังหวัดตลิ่งชันต่อไป
ซึ่งคดีนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ